พูดถึงเรื่องของความสนุกสนานแล้ว

กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ

อันนี้คุณให้ห้าแล้ว
กีฬาเนี่ยสร้างความสมัครสมาธิสามัคคีใช่ไหมคะ

เราได้แข่งกีฬาเนี่ยเราเต็มที่กันแน่น

ถูกต้องแล้วกีฬาสีโรงเรียนค่ะ
นักเรียนเด็กเขาจะเต็มที่สนุกสนานเฮฮาขนาดไหน
บอกเลยงานนี้ตาต่อตาฟันต่อฟัน
มาดูขบวนพาเหรดกันก่อนนะคะการแข่งขันกีฬาสีที่โรงเรียนมานิตานุเคราะห์จังหวัดสุราษฎร์ธานี
เปิดตัวมายิ่งใหญ่อลังการมากคุณเห็นไหมดรัมเมเยอร์น้อย
นี่มีสีชมพูสีส้มแสดนะคะเป็นการแข่งขันกีฬาสีที่โรงเรียนจัดขึ้น
มีทั้งหมดเนี่ยห้าสีด้วยกันจัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผมสีม่วงมาแล้วสีม่วงนะคะ
ตากแดดกันก็สู้ค่ะแต่งตัวตั้งแต่เมื่อวานนะคะเนี่ย
นี่เดินตามขบวนเพื่อนไม่ทันหลงร้องไห้ เพื่อนหายลูก โอ้
มันเป็นงานที่ต้องมีคราบน้ำตาแล้วก็ เสียงหัวเราะ ใช่
สีเขียวมา นี่ยิ้มมาเลย
สามเณรเดินมาด้วย นิมนต์สามเณรมาเลย
บางคนเดินไปยิ้มไปบางคนร้องไห้ไปก็มีอย่างที่เห็นกันไปนะคะ
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยน้องเขาก็ตั้งใจกันมากเลยนะ
ส่วนที่สร้างความสนุกสนานและมันสุดต้องยกให้นี่
การแข่งขันกีฬาแต่ละสีเนี่ยเขาไม่ได้มาเล่นนะ
มีตั้งแต่รุ่นเล็กไปจนถึงเด็กโตนะคะ
ไม่ว่าไซส์ไหนยังไงไม่สำคัญเพราะว่าเขาแข่งขันกันดุเด็ดเผ็ดมันมาก
นี่คือการแข่งขันชักเกยอร์ของสีเขียวและสีชมพู เอ้า วัดพลังวัดพลัง
คือเวลาดึงมันต้องใช้พลังนะแล้วดูสิครับ
นี่เหล่าบรรดาพี่เลี้ยง ดูดูคุณครูคุณครู
คอยเอาใจช่วยคุณครูเสื้อดำเอ้ยลูกดึงลูกดึงดึงดึง
อันนี้เป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อย สีม่วงนะกับสีน้ำเงินอ่า
สีฟ้ากับสีม่วงคุณครูนี่คือเป็นเทรนเนอร์
เป็นโค้ชฝึกน้องมาเป็นอย่างดีนะคะโอ้โหเนี่ยคุณ
แต่ละสีเนี่ยเขาก็คัดตัวเต็งมาเลยนะไม่ตัวเต็งอย่างเดียวนะ
ไม่ใช่เต่งตึงเต่งบวม แข็งแรงไงและนี่กีฬาวิ่งเปรี้ยว
ที่ฉันชอบมากตอนเด็กโอ้โหแต่ที่สร้างความฮือฮาก็คือ
คุณครูที่เป็นโค้ชอย่างที่บอก
ถึงแม้ว่าคุณครูเนี่ยนะจะท้องตั้งคัน
แต่ว่าคุณเต็มที่สุดเลยค่ะคุณครูค่ะ

คุณครู แรงค่ะ
คุณครูเวลาคุณครูแบบให้น้องดึง
คุณครูคะคุณครูท้องนะคะ

เอาดึงดึงดึง โอ้โห มัน

นะคะด้วยความปรารถนาดีค่ะคุณครู
คือเห็นแบบนี้แล้วนะเด็กเขาก็เหนื่อย
แต่ที่เหนื่อยกว่าก็คือคุณครูนี่แหละ

เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็เป็นบรรยากาศที่สนุกสนาน
สนานเด็กเนี่ยเขาได้แข่งกีฬาสีมันเป็นความสุขนะ
ซ้อมกันตลอดทั้งปีเพื่อแข่งวันเดียว
ดิฉันผ่านมาแล้วดิฉันจำได้
ทั้งเป็นเชียร์ลีดเดอร์ทั้งวิ่งเปรี้ยวอะ
จริงวางผู้ไปวิ่งเลยจ้ะ
เรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างให้กับเธอแล้วในวันนั้น

วันเดียวในหนึ่งปีเราต้องเต็มที่
ผมว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ก็น่าจะนึกย้อนไปในสมัยตอนเด็กเนาะ
ตอนที่แข่งขันกีฬาสีคือมันมีทุกปี

จะเปลี่ยนสีบ้างอะไรก็ไม่รู้ล่ะแต่ก็แข่งขันกันทุกปี
แล้วมันเป็นงานที่เด็กทุกคนเขารอคอยที่จะลงแข่งขันกัน
เขาตั้งใจมากก็มีความสุขมากกับการแข่งขัน
แต่ทั้งหมดเลยการแข่งขันกีฬามันเป็นเรื่องของการสร้างความสมัครสมานสามัคคี